เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ยังคงค้นหาผู้สูญหายจากเหตุเรือล่มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วันนี้พบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ
ทำให้ล่าสุดจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด คน
ขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

เข้มงวดกวดขันในเรื่องของกฎระเบียบให้มากขึ้นกว่านี้
ติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ยังคงเร่งค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นล่าสุดพบแล้ว ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ
ด้านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ
มีการกวดขันอย่างเข้มงวดนะครับในเรื่องของกฎหมาย
รวมถึงจำนวนผู้โดยสารที่จะขึ้นเรือนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงลาดตระเวนค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่อง
และเตรียมเครื่องมือนะครับเพื่อค้นหารอบต่อไป
โดยเมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับพบศพผู้เสียชีวิตคนที่ ยี่สิบเอ็ด
ของเหตุการณ์เรือล่มหน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่มนะครับ
โดยตลอดทั้งวันค้นพบศพทั้งหมดหกคนนะครับ
คือเด็กชายนวพัฒน์กระจ่างแสงอายุแปดปี
เด็กหญิงนัสรีนบุญรักษ์อายุสิบสามปี
นางมัธรีรักพงศ์อายุสี่สิบแปดปี
นางรัฐดาวันขันทรรักษ์อายุหกสิบสี่ปี
เด็กหญิงวานิชาแตงทองอายุสิบสองปี
และรายล่าสุดนะครับคือนางจรูนหวังจำปีอายุหกสิบสามปี
ลงพื้นที่เหตุการณ์เรือล่มบริเวณหน้าวัดสนามชัยในนามตัวแทนรัฐบาล
โดยเปิดเผยว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้ฝากแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ
พร้อมกล่าวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเรื่องสะเทือนใจ

ซึ่งเชื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยต่างเสียใจเช่นกัน
และควรเป็นอุทาหรณ์กรณีเรือบรรทุกเกินกำหนด
และเกินความจำเป็นที่จะรองรับผู้โดยสารได้
รวมถึงการแซงในจุดที่ไม่ควรแซง
จึงทำให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่
ดังนั้นทุกภาคส่วนต้องเข้มงวดกวดขัน
กฎระเบียบที่ตนเองรับผิดชอบทั้งทางบกและทางน้ำ

เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่เจ็บป่วยที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
โดยจะช่วยเหลือตามกรอบระเบียบที่ราชการกำหนดหรือการประชุมพิจารณาให้ความช่วยเหลือเพิ่มเพิ่มเติมนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนเต็มใจและยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง และในค่ำคืนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น
ยังคงที่จะค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ